สงครามครับเกิดเหตุอดีตพ่อตากับอดีตลูกเขยไม่ถูกกัน

ล่าสุดเนี่ยอดีตพ่อตาก่อเหตุใช้ปืนลูกซองบุกไปแล้วก็ยิงก่อนหนึ่งนัด
กลางวงเบียร์ที่อดีตลูกเขยเขานั่งล้อมวงดื่มกับเพื่อน

อดีตพ่อตาเดินเข้าไปและซัดอีกหนึ่งนัด
ใส่ร่างของอดีตลูกเขยตายเลยฮะ
เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจแล้วนะตอนแรกเนี่ยพยายามยื้อชีวิตถึงที่สุดนะครับ
คุณมิ้นคุณผู้ชมแต่สุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตได้

สองนัดครับแล้วอดีตพ่อตาบอกด้วยนะ
ถ้ามีกระสุนมากกว่านี้จะซัดมากกว่านี้อีกด้วย
โอ้โหไปเครียดแค้นอะไรกันมาคะเนี่ย
เป็นความแค้นที่ฝังใจมาหลายปีครับ
ก็บอกว่าอดีตลูกเขยนี่ก็แสบ
บางคนก็บอกว่าอดีตพ่อตาก็ใช่ย่อยนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งช่วยชีวิตนายนัทพลอายุ สี่สิบสอง ปีครับเป็นเจ้าของบ้าน
ตรงนี้เลยที่เขาไปเนี่ยนะฮะที่เขาไปช่วยกันเนี่ย
สุดท้ายช่วยชีวิตไม่ได้ครับ

บ้านหลังนี้อยู่ในตัวเมืองสมุทรสงครามเลย
ตำรวจสพเมืองสมุทรสงครามรับแจ้งมีคนถูกยิง
ก็รีบไปตรวจสอบไปถึงจุดเกิดเหตุ
ไปเจอขวดเบียร์วางเกลือนเลยฮะอาหารกับแก้มหลายอย่างก็ยังอยู่นะครับ
ข้างบ้านไปเจอปืนลูกซองครับปืนลูกซองวางพิงอยู่ข้างกำแพง
เดี๋ยวลองดูนะฮะปืนกระบอกนี้ครับ
แล้วคนที่เป็นเจ้าของปืนและใช้ปืนก่อเหตุคือ
นายสมชายอายุหกสิบหกครับเป็นอดีตพ่อตาของผู้ตาย
บ้านก็อยู่ใกล้กับบ้านผู้ตายนะครับ จับได้เรียบร้อย
ตอนที่จับได้เนี่ยท่าทีของคนก่อเหตุก็คืออดีตพ่อตา
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องครับคล้ายเหมือนจะเมาหรือเปล่า
จากการสอบปากคำเบื้องต้นนะฮะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายเป็นอดีตลูกเขยของคนก่อเหตุใช่ไหมครับ
นั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อนทั้งหมดห้าคน
จู่อดีตพ่อตาเดินผ่ามาเลยฮะแล้วเอาปืนลูกซองมาด้วย
ยิงใส่วงก่อนเลยทำให้วงแตกทุกคนก็หนีตายกระเจิดกระเจิง
หลังจากนั้นเดินเข้ามาแล้วซัดอีกหนึ่งนัด
เป็นนัดที่สองใส่ร่างของอดีตลูกเขยครับ
จังหวะนั้นเพื่อนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะ
พยายามเข้ามาห้ามและจับตัวอดีตพ่อตาปืนโหดคนนี้ได้
อดีตพ่อตาบอกว่า คือกินเหล้าไปหนึ่งขวดเล็กเป็นเหล้าขาวฮะ
ซัดมาก่อนแล้วก็ยอมรับผมยิงจริง
ผมก็ยอมรับเอาแมนเลยสองนัดผมยิงสองนัด
ถ้ามีกระสุนเยอะกว่านี้จะจัดหนักให้หมดแม็กซยิ่งกว่านี้อีก
ตอนที่คุมตัวมาที่ท้ายรถของตำรวจเนี่ยครับสภาพของเขา
อดีตพ่อตาบอกว่าเอาจริงๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมยิงนะเคยยิงเขามาก่อนหน้านี้แล้ว

ก็เคลียร์จ่ายเงินทุกอย่างจบไปแล้ว

แต่คนตายเคยขู่ว่าจะฆ่าล้างโคตรผม
แล้วด่าผมแก่กระโหลกกะลาด่าอย่างนั้นอย่างนี้
ผมเป็นพ่อตาเขามาก่อนทำไมด่าผมแบบนั้นน่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เลยเอาคืนฮะ ลุงมีเรื่องอะไรกันครับ ไม่มี แต่เขาประกาศ แต่ตอนนี้เขาก็มีเรื่องอยู่ไง มีเรื่องมาเล่าแล้ว อ๋อ แล้วก่อนหน้านี้ยั่วย
มันไปยิงผมที่ลาดหลีกลับไปยิงมาที่นี่ ก็เคยมีปัญหากันมาก่อนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งครับผู้
คนก่อเหตุใช่ไหมครับโอ้โหเขาบอกว่าชอบว่าอดีต
พ่อตาบ่อยมากเลย แกก็โลกะลา พ่อตาอาจจะแค้นและเก็บกดครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สลดล่าสุดเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีก่อน
พ่อตาปืนโหดก็เคยยิงลูกเขยมาแล้วตอนนั้นนะครับ

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ยืนยันว่าเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วถึงขั้นว่ายิงกันมาแล้วด้วยก่อนที่จะมาก่อเหตุอีกครั้งในรอบนี้
ลูกสาวของ คนยิงเนี่ยครับ หย่ากับคนตายแล้วก็ยังคงทะเลาะกันอยู่เรื่อยมา
แต่ก็ไม่คิดนะว่าถึงขั้นเอากันตายแบบนี้ครับ
เพราะแค้นและเก็บกฎหรือเปล่าต้องตรวจสอบต่อนะฮะ

ที่ผ่านมาครับคุณชิวภูริพัฒน์นักข่าวของเรา

ที่โรงพักษพเมืองสมุทรสงคราม
เป็นจังหวะที่คุมตัวอดีตพ่อตาปืนโหด

แล้วก็มีเมียของอดีตพ่อตาเนี่ยก็คืออดีตแม่ยายมาดูด้วย
ญาติทุกคนก็มารอดูมาให้กำลังใจบ้างมาดูหน้าบ้าง
สังเกตสีหน้าของคนก่อเหตุนะครับ
นักข่าวของเราบอกว่าเขาดูไม่สลดเลยนะพี่
คือเขาดูยิ้มแย้มดูหัวเราะไม่ได้สะทกสถานกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

โอ้โหไม่น่าจะกินแล้วนะครับหลังจากคุมตัวไปที่โรงพัก
แล้วก็เนี่ยฮะเขามาจำลองทำแผนเลยเนี่ย

แล้วเขานั่งกันอยู่ตรงนั้นผมก็เข้าไปซัดต่อเนี่ยนะฮะ
เราพยายามถามถึงมูลเหตุว่าทำไมถึงไปยิงเขาอะ
เจ้าตัวบอกสั้นเรื่องมันยาวมันเรื้อรังมานาน
ตำรวจคุมตัวหลังจากทำแผนเสร็จพาไปสอบปากคำเพิ่ม
ก่อนส่งฝากขังศาลจังหวัดสมุทรสงครามครับ
คือคุณชิวนักข่าวของเราก็ถามว่าคือเขาเป็นคนยังไงอะ
สุดยอดบอกแค่นี้ฮะ ไม่ต้องคุยแล้วจบ ค่ะ
ก็มีหนึ่งชีวิตที่ต้องจบลงไปฮะโดนยิงตายเนี่ยนะครับ

แต่บางคนก็บอกว่าเออคนที่ถูกยิงตายก็สมควรแล้ว
เพราะว่าทำให้ชาวบ้านหลายคนเขาก็เดือดร้อนแล้วก็หวาดกลัวกันนะฮะ
ส่วนผู้หญิงคนนี้ครับเป็นลูกสาวคนก่อเหตุเป็นอดีตเมียคนตายนั่นแหละครับ
ทีมข่าวไปถึงที่บ้านนะ เธอเดินออกมาไล่อะแล้วเธอโมโหด้วย
ไม่อยากให้ตำรวจแล้วก็นักข่าวพากันมาที่บ้านและพื้นที่บ้านของเธอครับ
แต่คือเราก็อยากจะรู้ข้อมูลไงอยากจะฟังความให้ รอบด้าน ก็ถามไปว่า ถ้ารู้จะให้เกิดไหม
เอาจริงนะพี่บ้านแล้วก็ที่ดินหลังนี้ ของใครเป็นของพี่หรือเปล่า
เจ้าตัวก็บ่ายเบี่ยงไม่ได้ตอบนะครับ คือ สุดท้ายเนี่ยอ้าวเขายอมให้ข้อมูลบอกว่า
แท้จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของตัวเองนะที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของพ่อ
ส่วนตัวบ้านเป็นกรรมสิทธิ์ของอดีตผัวที่ถูกพ่อยิงตายไปนั่นแหละครับ
แล้วก็บอกว่าไม่มีใครอยากให้เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นหรอกนะ ให้ข้อมูลได้แค่นี้ครับ
ทีนี้มีจังหวะหนึ่งพันเอกชาติชายเป็นพ่อของคนตายเดินทางมาตามความคืบหน้าคดีที่โรงพัก
แล้วมาเจอกับ เมียของคนก่อเหตุโดยบังเอิญนะครับ
ฝั่งคนตายพ่อก็เลยพยายามถามว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้เนี่ย
และท่าทีของฝั่งนู้นจะเป็นยังไงอ้าวลองดูครับ
แล้วก็แยกครับคือตอนแรกพยายามถามพยายามคุยแล้วเนี่ย
แต่ว่าในฝั่งของเมียคนก่อเหตุก็เหมือนจะไม่ค่อยอยากคุย
ไม่ค่อยได้สบตาแล้วก็พยายามที่จะเดินออกไป
แต่ว่าพ่อของคนตายก็พยายามเอายังไงตกลงเอายังไง
สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปที่เบื้องต้นคุยกันตรงนี้ก็คือเอาไงก็เอากัน
อาจจะมีทะเลาะกันบ้างตอนที่แบบลูกคบกับผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
อาจจะมีปัญหาผัวเมียระหองระแหง
เหตุการณ์ยิงครั้งแรกเนี่ยตัวเองก็เป็นคนบอกลูกว่าไม่เอาเรื่องไม่เอาราวดีกว่า
ก็เป็นอดีตพ่อตาก็มันเป็นเรื่องทะเลาะกันภายในครอบครัว
แต่รอบนี้ถึงขั้นว่ายิงแล้วเขาต้องสูญเสียลูกไป

แล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
ว่ากันไปตามกฎหมายเพราะว่าเป็นครั้งที่สองแล้วไง
ไม่ใช่ครั้งแรกถ้าครั้งแรกเราก็อภัยกันได้
แต่ครั้งนี้ถ้าเป็นครั้งที่สองแล้วเนี่ยก็ควรจะมีการลงโทษกันบ้าง

อาจจะมาจากเรื่องของการทะเลาะกันมีปากมีเสียงใช่ไหมครับ

เพราะว่าพ่อผู้ตายบอกว่ามันมีเรื่องที่คาราคาซังกันมานานยืดเยื้อ
ก็คือเรื่องที่ดินแล้วก็ตัวบ้าน
ลูกชายที่บ้านบ้านหลังที่อยู่นั่นน่ะที่ดินเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นของอดีตพ่อตาก็คือเป็นของคนยิงฮะ
ส่วนของที่ดินนะ แต่ว่าอดีตพ่อตาเอาไปจำนองไว้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน
ตอนนั้นไปจำนองประมาณสัก สี่พัน กว่าบาท
ทีนี้พอลูกของผมเนี่ยไปแต่งงานกับลูกสาวบ้านนั้น
ลูกผมเขามายืมเงินบอกพ่อยืมสี่แสนสิจะเอาไปไถ่ที่ดินน่ะ
ด้วยความที่เห็นว่าอ๋อบ้านนั้นเขาก็มีลูกสาวมาแต่งกับลูกชายบ้านเราเนอะ
เกี่ยวดองหนองยุ่งกันไปแล้วเป็นทองแผ่นเดียวกัน
ตัดสินใจครับเอางี้ละกันเดี๋ยวพ่อถ่ายที่ดินให้ทั้งหมดเลย
ไถ่ที่ให้ทั้งหมด แปดแสนห้าหมื่น บาทครับ
หวังว่าจะยกเป็นของขวัญให้กับลูกชายแล้วก็อดีตลูกสะพ้าย
แต่ก็ไม่ได้ติดนะว่าเรื่องมันจะเดินทางไปถึงไหนอะไรยังไง
เรื่องของเงินเงินทองแล้วก็ที่ดงที่ดิน
ในขณะที่เมียคนก่อเหตุบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันมาจากความแค้น
ปมแค้นเนี่ยสำคัญเลยอันนี้เมียคนก่อเหตุบอก
มันสั่งสมมานานหลายปีเป็นสิบปีแล้วมั้ง
ก่อนที่อดีตลูกเขยกับผัวของฉันเนี่ยเคยยิงกันมาแล้วรอบหนึ่งนะ ค่ะ
หลังจากนั้นลูกสาวฉันกับอดีตลูกเขยก็หย่ากัน
เพราะว่าฝั่งนั้นก็เคยทำร้ายลูกสาวฉันด้วยอะฝั่งอดีตลูกเขยอะเนี่ยนะฮะ
ชอบตบชอบตีและทำลายข้าวของภายในบ้านด้วย
อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผัวฉันโกรธฉันแค้น
มาทำลายของมาทำร้ายลูกสาวฟังเพิ่มเติมครับ

ก็คือเพื่อนที่นั่งร่วมวงก่อนที่จะเกิดเรื่องนั่นแหละครับ

ผู้ตายเคยบ่นให้ฟังเหมือนกันว่าโอ้ช่วงนี้ไม่อยากไปรับลูกที่โรงเรียนเลย
รับกลับมาก็เดี๋ยวทะเลาะกันกับฝั่งของอดีตเมีย
แต่เขาก็ไม่รู้นะครับว่าลึกแล้วปัญหามันมีอย่างอื่นสั่งสมอีกหรือเปล่า

ก็ต้องค่อยไปไล่แกะกันทีละปมทีละประเด็นนะครับ

คนก่อเหตุคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา